เอาล่ะอีกหนึ่งจุดที่เป็นเรื่องของจุดขายเหมือนกัน

อยู่ที่จังหวัดยาลาเขาสร้างเสน่ห์ให้กับเมือง
สร้างอย่างไรไปดูหอนาฬิกานี้ครับ

ไม่ได้ยินใช่ไหมเดี๋ยวผมจะทำให้ดูก็ได้ ได้ยิน

แต่จริงแล้วเนี่ยมันเป็นเสียงนกเขาชาวา

เขาบอกว่ามันจะขันทุกต้นชั่วโมงเพื่อบอกเวลา

ตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นที่สนใจของชาวบ้านในพื้นที่เป็นอย่างมากเลยนะ

เพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นแนวคิดจุ๊กรูจุ๊กรู
มาจากพ่อเมืองยะลาครับก็คือคุณอนุชิตตระกูลมุทุตานี่เองนะครับ
ก็บอกว่าไอเดียนี้ต้องการที่จะสร้างเสน่ห์ให้กับเมืองยาลา
เพื่อที่จะดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ
เนื่องจากทุกปีจังหวัดยาลาเขาจะจัดการแข่งขัน
มหากรรมนกเขาชาวาเสียงอาเซียนและนกกรงหัวจุกด้วย

นักท่องเที่ยวที่อยู่ในประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยนะ

เขาบอกว่าทุกครั้งเนี่ยเมื่อทราบผลการแข่งขัน
ก็จะบันทึกเสียงของนกที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ
แล้วนำไปเปิดบนหอนาฬิกา
เพื่อให้ประชาชนนั้นได้รับฟังเสียงในทุกต้นชั่วโมง
ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าไปจนถึงเที่ยงคืนเลย

ทางจังหวัดเขามอบหมายให้วิทยาลัยเทคนิคยาลาเนี่ย

ให้มีการบอกเวลาในลักษณะเหมือนกับ
ในเมืองมิวนิกประเทศเยอรมนี
เป็นไงเป็นไอเดียมาจากต่างประเทศด้วยนะ

มุมสูงนี่ สวย เป็น เอกลักษณ์ดีจังเลยนะครับเอาไปลองฟังเสียงหน่อยครับสวย มากนะ อืม ค่ะ
ผมให้แนวความคิดไปทั้งสิ้น แล้วก็เกิดการบูรณาการทำงานขึ้นมา
จนเกิดเป็น เสียงนกเขา และเสียงนกกรงหัวจุก ขัน เป็นสิ่งที่น่ารักเกิดขึ้น
ที่หอนาฬิกา เทศบาลนครยะลา อันนี้ก็เป็นการทำงานในลักษณะที่เรียกว่า
ผู้ว่าคิด เทคนิคทำ และเทศบาลรักษานะครับ
ก็ต้องชื่นชมผู้ว่านะครับรวมไปถึงทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
ที่ช่วยกันประดิษฐ์สิ่งนี้ขึ้นมาถือว่าเป็นจุดเด่นในตัวเมืองได้เป็นอย่างดี
แล้วก็พูดถึงเรื่องของเจ้าของเสียงหน่อย

ใช่แล้วเขาบอกว่ามีที่มาที่ไป
เพราะว่าค่าตัวของเจ้านกตัวนี้ที่ส่งเสียงเนี่ยนะ
ก็เป็นนกชนะเลิศ ค่าตัวมันก็ แพงอะสิ อ๋ อ
เขาบอกว่ามีค่าตัวสูงถึง๓ล้านบาท

ก็รู้จักกันเป็นอย่างดีแหละสำหรับเจ้านกกรงหัวจุกอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงนกเขาชาวาด้วย

ให้ทานหนอนนกหรือไม่ก็ผลไม้

ไม่ได้ เออ ไม่ได้ เสียงจะได้ใสไง ได้ไหม